คุณผู้ชมคะที่อุดรธานีค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปี
ถือปืนไปเคลียร์ปัญหาความรักกับผู้หญิงแต่เคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัว
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะคะมีคนมาเห็นเหตุการณ์
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเข้าไปห้ามฝ่ายชายยิงปืนใส่กลุ่มที่จะไปช่วยไปห้าม
แต่ปืนที่เขาพกไปอะที่เขาเอาไปก่อเหตุตำรวจบอกว่ามันคือปืนของเล่น
มันเป็นปืนแก๊ป เดี๋ยวลองดูนะคะ
ด้วยความที่เป็นปืนแก๊ป ปืนของเล่น ชักปืนจะยิงใส่กลุ่มคนที่ไปช่วยไปห้ามใช่ไหมคะ
โดนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเลยรุมกระทืบเลย
นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดร้านชาบูเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
เมื่อคืนนี้สองทุ่มห้าสิบแปดนาทีพนักงานของร้านกำลังให้บริการลูกค้าตามปกติค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าลูกค้าที่อยู่ในร้านชาบูมองออกไปข้างนอก
วัยรุ่นกำลังทะเลาะกันอยู่ได้ยินเสียงคนตะโกนว่ามีปืนมีปืน
ลูกค้าในร้านก็เลยต้องหมอบลงรีบวิ่งออกไปแบบชุลมุนนะคะ
คุณผู้ชมคะพอซูมเข้าไปใกล้
เห็นกลุ่มผู้ชายวัยรุ่นประมาณห้าคนและผู้หญิงหนึ่งคน
กลุ่มวัยรุ่นใส่เสื้อสีดำนะคะผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว
แล้วกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
คนก็เริ่มออกไปยืนดูกันแล้วว่ามัน เกิดอะไร ขึ้นเสื้อขาวเหรอคะ
จนมีคนแจ้งตำรวจแล้วก็ประสานทางเจ้าหน้าที่
มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมให้มานำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเอกอุดร
คนเจ็บคือนายกรวิทย์ผันพรมอายุยี่สิบห้าปีหัวแตก
ฟกช้ำเต็มตัวเลยจุกแน่นหน้าอกให้ปากคำไม่ได้
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ จุดเกิดเหตุมีปืนแก๊ปเป็นปืนของเล่นค่ะ ครับ
แตกละเอียดเลย กระจายอยู่บนพื้น มีชิ้นส่วนกระสุนปืนแก๊ป ด้วย ปืนพร้อม ลูกปืน
มีรอยเลือดของคนเจ็บด้วย นี่นะคะ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเรา
ไปตรวจสอบร้านชาบูใกล้กับจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ได้ข้อมูลจากคนดูแลร้านว่าหลังเกิดเรื่องราวตามคลิปในกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้ดูไป
ทุกคนตกใจมากนะคะเพราะมีคนตะโกนร้องว่ามีปืนมีปืน
ทุกคนก็รีบหลบกลัวอันตรายมารู้ทีหลังว่าเป็นปืนแก๊ปเป็นปืนของเล่น
ก็ได้ถามเพิ่มเติมนะคะว่ามีคนเห็นเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีพยานเห็น วัย รุ่นชาย คนเจ็บเขาทะเลาะกับผู้หญิงคนนึงเขาก็รุมกระทืบกันเนอะ
แล้วผู้ชายคนนี้ทำร้ายผู้หญิงกลุ่มวัยรุ่นชายเจ็ดคนเดินผ่านมาพอดี
เห็นผู้หญิงถูกทำร้ายเลยไปช่วย ไปรุมทำร้ายฝ่ายชายที่ทำร้ายผู้หญิงอะค่ะ
แต่ผู้ชายคนนั้นเขามีปืนชักปืนออกมายิงไปสองนัดแต่มันคือปืนของเล่นไงคุณผู้ชม
มันคือปืนแก๊ป ไปยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กลายเป็นว่าโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
รุมกระทืบจนปืนแตกละเอียดและตัวชายคนนี้ก็บาดเจ็บค่ะ
ทีเนี้ยพอเหมือนเคลียร์ไม่ลงตัวแล้วก็เหมือนจะทำร้ายผู้หญิงเนอะอ่า
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็เลยเห็นเหตุการณ์
ไม่ค่ะก็คือเหมือนจะแบบว่าผ่านผ่านไปผ่านมาเนอะเขาอาจจะผ่านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นตรงไหน
แต่เขามากันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนจะมาจะมาช่วยเคลียร์เพราะว่าเหมือนจะเห็นผู้หญิงโดนทำร้ายอะไรอย่างนี้เนอะ
เราก็เพิ่งผ่านแบบเหตุการณ์ร้ายมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราคน ใช่ประชาชนเขาก็แบบตื่นตัวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วยิ่งมาแบบว่าเห็นชักปืนออกมาเขาก็ตกใจกันเขาก็รีบตะโกนบอกกัน
หรือเห็นใครถือปืนเนี่ยมันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในสังคมเยอะมากไงคะ
ทุกคนก็ตกใจพอเห็นว่ามีปืน
นายรัชพลอายุสามสิบเอ็ดปีพนักงานร้านชาบูก็บอกว่าตรงนี้วัยรุ่นทะเลาะกันบ่อย
มีสถานบันเทิงมีร้านเหล้าเยอะค่ะ

ที่เหมือนกับว่าเอาปืนแก๊ปมายิงขู่กันแล้วก็กลายเป็นตัวเองโดนรุมทำร้าย
คือทางฝั่งคนเจ็บและฝั่งวัยรุ่นที่เกาะเหตุไม่ใช่ลูกค้าประจำของทางร้านนะคะ คนที่ว่ารุมเป็นคนตะโกนว่ามันอยู่ไหนแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มันก็เขาก็รุมกันเลยครับ ผู้ชายที่เข้าไปรุมประมาณสักกี่คน ประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละครับ อ่าแล้วเห็นตัวผู้ชายกับผู้หญิงที่มีปัญหากันไหม อ๋อประมาณเจ็ดแปดคนที่เข้าไปรุม รุมอยู่ตรงนั้นนานไหมคะ อันนี้ไม่เห็นครับ ใช่ครับ ก็นานสมก็นานพอควรครับแล้วก็จะเห็นคนนึง
ถือเหมือนมีดนี่แหละครับเอามีดเหมือนเก็บลงไว้อย่างนี้แล้วก็เดินออกมาก่อนอย่างนี้ครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจก็ยืนยันว่าเป็นปืนของเล่นนะคะ
ปืนของเล่นก็เนี่ยแหละค่ะ
คนผู้ชายคนนี้ที่มีปืนของเล่นเนี่ยวัยยี่สิบห้าคนนี้
ก็คงจะมีปัญหาความรักไปเคลียร์กับผู้หญิงแล้วกลายเป็นทะเลาะกับผู้หญิง
วัยรุ่นกลุ่มนึงมาเจอไปช่วยเพราะเห็นผู้หญิงถูกทำร้าย
เอาปืนยิงใส่เขาเลยกลายเป็นตัวเองโดนรุมกระทืบ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เป็นเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ก็เห็นภาพภาพนี้ที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กท้าทายด่ากันไปมา
เป็นเฟซบุ๊กของนายกรวิทย์คนเจ็บนะคะ
อีกเฟซบุ๊กหนึ่งเป็นของอดีตแฟนสาวเหมือนกับทวงถามเรื่องเงินที่เคยยืมกัน
มีแชทของกลุ่มวัยรุ่นฝั่งคู่กรณีที่มาทำร้ายอะค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนของนายกรวิทย์นะ เป็นแฟนหนุ่มปัจจุบันของผู้หญิงคนนี้ ครับ
เขาโพสต์เน็บแนมกันไปมาระหว่างสองฝ่าย
เคยนัดมาเคลียร์ปัญหากันแล้วตกลงกันไม่ได้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามาเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ อ่า ทุกผู้ชมครับ